ออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะ
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์เขาแชร์เอาไว้
เขาบอกว่าเป็นรถเมย์สายสิบแปดหน้าสวนสุนันทา
น่ากลัวมากเพราะว่าไปขับไล่บี้รถจักรยานยนต์

แล้วก็มีการตะโกนด่ากันด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย

เนี่ยค่ะก็คือผู้โดยสารที่อยู่บนรถเมย์สายสิบ

เป็นสถานีวิทยุเพื่อความปลอดภัยและการจราจร

ผู้โดยสารบนรถเมคันนี้เขาตกใจมากนะ
คือมีการตะโกนด่ากันด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ให้ของลับกันอะ ใช่แล้วก็ผู้ใช้ทวิตเตอร์เจ้าของคลิปได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางสวพเก้าหนึ่งแบบนี้ค่ะ
เช้าวันนี้ประมาณสิบโมงเช้านะคะ เขาอะนั่งรถเมย์เป็นรถโดยสารประจำทางปรับอากาศร่วมบริการปอสิบ ครับ
จากอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วระหว่างทางที่นั่งรถคันนี้มาเขาสังเกตเห็นว่าคนขับ
ขับเร็วมากแล้วก็เหมือนเป็นแบบน่ากลัวประมาททำให้เขาแบบน่ากลัวมากปาดซ้ายปาดขวาค่ะ
แล้วก็ไปถึงก่อนถึงแยกการเรือนรถเมคันนี้ไปเบียดกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้เขาก็ขี่อยู่เลนซ้ายนะคะ คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาก็ตกใจ
ก็มีการโวยวายใส่กันเกือบจะมีเรื่องกันตามที่เห็นในคลิปอะค่ะแต่ว่าโชคดีที่รถจักรยานยนต์คันนี้
เลี้ยวเข้าไปในสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งซะก่อน
แต่ว่าที่น่ากลัวก็คือระหว่างเกิดเหตุนะคะ ผู้โดยสารอยู่บนรถเมคันนี้
เยอะมาก ทุกคนก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักตกใจสิ
ขับก็น่ากลัวขับเร็วปาดซ้ายปาดขวา
แล้วยังจะไปทะเลาะกับรถจักรยานยนต์อีกค่ะ
คนที่เขาเป็นผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
บางส่วนก็รีบลงอะรีบลงจากรถเมย์ไปเลย
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่า
เพราะว่าอยากจะให้คนที่ขับรถโดยสารสาธารณะทุกคนนะคะ
ใจเย็นหน่อยดีไหมขับรถด้วยความไม่ประมาท
เพราะผู้โดยสารเขาบอกว่าค่าโดยสารสิบสามบาท
มันไม่คุ้มเลยที่ต้องเอาชีวิตของเรา
เสี่ยงกับความปลอดภัยบนรถเมย์เนี่ยค่ะ
ใช่ มันไม่คุ้มจริง
สายสิบแปดนี่วิ่งตลาดท่าอิด

โชเฟอร์นี่ก็รู้แล้ว จริงน่ากลัว